เอาไงดีพวกเราพี่คนนี้บอกว่าอัดอั้นตันใจเหลือเกิน
ไม่รู้จะด่าใครด่าผีซะเลย

มึงเป็นอะไร มึงมายืนร้องไห้อะไรเนี่ย

ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่าบ้าน กูก็จ่าย
มึงอยู่เฉยๆในบ้านมึงร้องไห้ทำไม

นี่หกโมงกูก็ต้องตื่นไปทำงานเนี่ย
นี่มันตีสามแล้ว มึงเสียงดังทั้งคืนเลย
กูไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะมึงยืนร้องไห้อยู่เนี่ย

คือคือพี่เขาไม่ได้หูแว่วไปเองใช่ไหม

ตีสามแล้วคือต้องหลับต้องนอนเพื่อที่จะ

อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม ผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok ชื่อดูสิคะ
นี่ค่ะแกบอกว่าตื่นมาฉี่กลางดึกได้ยินเสียงผี
ด่าเป็นชุดเลยนะคะด่าผีอัดอั้นตันใจบอกว่าเขาสิต้องร้องไห้
เพราะต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้าน
ส่วนผีเนี่ยโอ้อยู่บ้านเฉยไม่ต้องจ่ายสักค่าหนึ่งเลยนะคะ
มายืนร้องไห้รบกวนตอนนอนอีก
ทีนี้จะบอกว่าคุณผู้ชมคลิปนี้คนดูกว่าสามล้านวิวแล้วนะคะ
คนดูเยอะมากเลยมีคนไปแสดงความคิดเห็นเออในยุคที่หาเงินยากไม่เหลือแล้ว
ความกลัวผีนะคะบางคนบอกว่าเออถ้าเกิดว่ามาอยู่ด้วยกันแบบนี้
อยู่ได้นะ แต่ขอสามตัวตรงทุกงวดได้ไหม เออ มีข้อต่อรองใช่ เออเอออย่าง น้อย ให้โชคหน่อยฮะ